ถึงช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลิกขจายนะครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงของการจัดทำจดหมายลูก

ที่ประกอบรัฐธรรมนูญนะครับ
ซึ่งก็มีข้อเสนอมาจากทางด้านของคณะกรรมธิการปฏิรูปการเมืองของสมท.
บอกว่าไม่ให้สอสอไปใส่ซองช่วยงานต่าง
เขามีวัตถุประสงค์อะไรหรือว่าเป็นการป้องกันการซื้อเสียงทางอ้อมหรือเปล่า

ครับขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณดาวครับ ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ขอวนมาเรื่องของการเมืองอีกทีหนึ่ง
หลังจากร่างรัฐธรรมนูญผ่านประชามติ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการแก้ไข ร่างรัฐธรรมนูญ
ให้ตรงกับความต้องการของประชาชนที่ลงประชามติ หลังจากนั้นก็จะได้ประกาศใช้
แต่ว่าเรื่องสำคัญของข่าวการเมืองว่าด้วยเรื่องรัฐมนูลตอนนี้
ให้จับตามองที่กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูลที่เขาเรียกกันว่ากฎหมายลูก สิบ ฉบับ
แต่ว่าที่น่าจับตามากที่สุดเกี่ยวกับเรื่องการเมืองก็คือมีสี่ฉบับ
กฎหมายลูกเกี่ยวกับเรื่องพรบพรรคการเมืองพรบเกี่ยวกับเรื่องกรรมการเลือกตั้ง
เกี่ยวกับเรื่องการได้มาสอสอการได้มาสวพวกนี้แหละครับ
ตรงนี้แหละเป็นหัวใจที่คนที่อยากเห็นการปฏิรูปการเมือง
ว่ากฎหมายลูกฉบับสี่ฉบับนี้จะออกมาเป็นยังไง
เน้นกันมากก็คือว่า ให้มีกฎหมายลูกที่กวดขันเข้ม
ที่จะกลั่นกรองคนดีเข้าสภา คนที่ทุจริตซื้อเสียงนั้นลงโทษหนักเลยครับ

ก็ว่ากันไปเถอะครับ แต่ว่าอย่าสุดโต่ง
อย่าไปเสนออะไรที่มันปฏิบัติไม่ได้ชาวบ้านเขาจะหัวเราะเอา
เช่นที่เกริ่นไว้เมื่อสักครู่ว่า จะไปห้ามไม่ให้ผู้สมัครสอสอ
ใส่ซองเงินทำบุญ อันนี้ก็ตลกล่ะ
เขาอาจจะเห็นว่าในอดีตเนี่ยสสประเภทเจ้าบุญทุ่มเนี่ย
เวลาจะใส่เงินทำบุญงานบวชงานแต่งงานผ้าป่างานกระถิ่น
โอ้โหใส่ทีนึงเยอะแยะไปหมด เป็นการหาเสียงทางอ้อม
วัดพอได้เงินทำบุญมากจากเจ้าบุญทุ่มก็โฆษณาใหญ่โต
ชักชวนให้คนไปลงเลือกตั้งเพราะว่าเป็นคนดีเป็นคนใจบุญ
เขามีงานบวชงานแต่งก็ใส่เยอะ
เจ้าภาพก็ชวนพักพวกเพื่อนฝูงที่เป็นญาติพี่น้องบอกช่วยกันเลือกเถอะ
คนนี้เข้าใจดี คนที่ใส่เงินน้อยๆเป็นผู้สมัครก็เสียเปรียบ
เพราะว่าเงินมากสู้เขาไม่ได้
สปทสภาปฏิรูปการเมืองก็บอกถ้าอย่างนั้นห้ามซะเลยไหม
ห้ามใส่เงินในซองทำบุญ เพื่อจะได้มีความเสมอภาคกันระหว่างคนจนกับคนรวย
ผู้สมัครที่ร่ำรวย ก็ไม่ได้เปรียบกับผู้สมัครที่ยากจน เพราะช่วยงานทำบุญด้วยกันไม่ได้
ถามหน่อยเถอะครับว่า ถ้าออกกฎหมายห้ามอย่างนี้
เวลาเขา ทำผิดกฎหมายเนี่ยใครจะไปรู้เขาเหรอครับ

ใส่กันโต้งนี่ สมมุติว่ามีกระถินผ้าป่า
เขาก็ไปแอบให้กันได้ช่วยงานบวชเขาไปส่งคนไปแอบให้กันก็ได้
ก็รู้กัน ช่วยงานศพเขาส่งลูกน้องเขา ไปแอบให้กันเนี่ย
แล้วใครจะไปตามจับได้ว่าเขาให้เท่าไหร่อะไรยังไง
สุดท้ายก็ไม่ได้ผลหรอก ห้ามน่ะได้ฟังดูดีแต่ว่า มันไม่ได้ผลนี่
ประเทศไทยชอบออกกฎหมายที่ เอาไปบังคับใช้ไม่ได้เนี่ย
เยอะนะครับที่ผ่านมาหลายฉบับ คือศักดิ์แต่ว่า
คิดขึ้นมาได้ว่าเออเป็นอย่างนี้ก็ควรจะห้ามอย่างนี้
ห้ามอย่างนี้ออกกฎหมายดีกว่าออกกฎหมายแล้วเขาจะไปบังคับใช้
หรือไม่ไปบังคับใช้ ก็ไม่สนใจ แต่ว่าขอให้ได้ออกกฎหมายไว้ก่อน
กฎหมายบ้านเราเนี่ยมีไม่รู้กี่ร้อยฉบับที่เอาไปใช้ไม่ได้ ปฏิบัติไม่ได้
ผมเคยยกตัวอย่างว่า กฎหมายจับคนสูบบุหรี่ในที่ห้ามสูบ
ตั้งแต่ออกกฎหมายมาจับใครได้สักลายหรือยังยังฮะ
ใครจะไปนั่งจ้องว่าใครจะไปสูบที่ไหนอะไรยังไง
เนี่ยชอบออกกฎหมายประเภทที่ว่าเอาไปปฏิบัติไม่ได้
อ้าวบางรายก็เสนอว่า เวลาหาเสียงกันเนี่ย
พวกที่ได้พวกที่มีเงินมากได้เปรียบสิ
โอ้ยหาเสียงกันใหญ่โตขึ้นป้ายใหญ่โตประจัดปลาใสทุกวี่ทุกวัน
เงินเยอะนี่ คนก็ไปฟังไอ้คนที่ไม่มีเงินก็
ไปหาเสียงสู้เขาไม่ได้ป้ายก็สู้เขาไม่ได้
สุดท้ายขึ้นมาคนรวยก็ได้เปรียบคนจนทำยังไงที่จะให้เสมอภาค
คุณภัยบูลนิติตะวันบอกเอาแบบญี่ปุ่นไหมล่ะ
ญี่ปุ่นเนี่ยเขาแค่ส่งจดหมายไปถึงบ้าน
ว่าเขตนี้มีใครสมัครบ้าง
เอาประวัติไปเที่ยวติดติดไว้รวมกันที่เขากำหนดให้
นี่ญี่ปุ่นแล้วจะเอามาใช้กับเมืองไทย
ญี่ปุ่นนั้นได้ครับเพราะว่า
บ้านเขาเนี่ยมันมีสภาพเป็นเมืองหมด
บ้านเราเนี่ยยังมีสภาพเป็นชนบทเยอะ
คนที่อยู่ในชนบทบ้านนอกบ้านนอกเนี่ย เวลาเขามาเลือกตั้งเนี่ย
เขามาเลือกตั้งเพราะ กรกตประชาสัมพันธ์เหรอครับ
ไม่ใช่ครับ เขามาเลือกตั้งกันเพราะว่า
มีคนไปหาเสียงบรรยากาศหาเสียงคึกคัก
เขาถึงรู้ว่าเลือกตั้งวันไหน เวลาเท่าไหร่อะไร
เขารู้กันตรงนั้น บรรยากาศการหาเสียงของนักการเมืองนี่แหละ
เป็นการเสริมสร้างประชาสัมพันธ์ให้คนรู้ว่าจะเลือกตั้งเมื่อไหร่
แล้วเขาก็ไปเลือกกันเขาก็ไปใช้สิทธิ์กันเยอะแยะ
ถ้าไม่มีการหาเสียงลำพังแต่ให้กรกตไปทำประชาสัมพันธ์โฆษณา
ว่าเลือกตั้งวันอาทิตย์ที่เท่านั้นเท่านี้
ผมรับรองได้ว่า รับรองได้ว่าหายไปเยอะเลย
จำนวนผู้ใช้สิทธิ์เนี่ย เพราะมันไม่มีความตื่นเต้น
กับคนที่จะไปลงเลือกตั้ง บางคนบอกไม่เป็นไร
เอาเสียงของคนที่เป็นชนชั้นกลาง
คนที่ซื้อเสียงไม่ได้นี่แหละมากำหนดตัวสอสอ
ดีกว่าไปเอาเสียง คนที่มาเลือกตั้ง
ด้วยการใช้เงินมาเลือกตั้งโดยการซื้อเสียง
มาเลือกตั้งโดยการได้รับเงินผลประโยชน์
เพราะเสียงของคนเหล่านั้น ทำให้เจตนารมณ์ของการเลือกตั้งเบี่ยงเบน
ได้คนซื้อเสียงเข้ามาคนที่ไม่ซื้อเสียงสู้ไม่ได้
ฉะนั้นพูดเหมือนกับว่า อย่าไปสนใจ สถิติ
อย่าไปสนใจตัวเลขของคนที่มาเลือกตั้ง
มาเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอให้เป็นคนที่ เลือกผู้แทนเป็น
รู้จักกลั่นกรองที่จะเลือกผู้แทนเลือกคนดีเป็น
รู้จักกันกรองที่จะเลือกคนดีเข้าไปเป็นผู้แทน
แค่นั้นก็พอโอ้ คิดอย่างนั้นไม่ได้หรอกครับ
ผู้แทนของปวงชนเนี่ย จะต้องมาจากทุกสาขาอาชีพ
มาจากคนยากคนจน มาจากใครก็ได้
ไม่ใช่ว่าไปจำกัดเอาว่าจะต้องมาจากคนที่เลือกสอสอเป็น
ถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่สอดคล้องกับรัฐมนูลสิครับ
นี่ก็คิดคิดแปลกไปหน่อย
ถัดมาเห็นความคิดประเภทที่ว่าเออกกตเนี่ย
คุมการเลือกตั้งมาแล้วสองครั้งที่ผ่านมาเป็นโมคะหมด
สารสั่งให้เป็นโมคะหมด แล้วกกตก็ ก็มีปัญหาเยอะ
ฉะนั้นเพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปตามเจตนารมณ์ของการปฏิรูปการเมือง
ให้คอสชมาคุมเลือกตั้งไหม
บางคนก็เสนอบอกว่า กลับไปให้มหาดไทย มาบริหารจัดการเลือกตั้ง

ก็ที่มาให้มีกรกตเนี่ยเพราะเขาเห็นว่ากระทรวงมหาดไทยเนี่ย
มีเจ้านายเป็นรัฐบาล
ฉะนั้นรัฐบาลที่รักษาการอยู่ในขณะนั้นเนี่ย
ต้องการให้การเลือกตั้งออกไปทางไหนเขาก็สั่งไปที่มหาดไทย
เขาจึงมาให้มีองค์กรกลางที่ใครสั่งไม่ได้ก็คือกกต.
กรกตไม่ใหญ่เป็นลูกน้องรัฐบาลไม่ว่ารัฐบาลรักษาการหรือรัฐบาลไหน
ฉะนั้นสั่งกรกตไม่ได้นี่นี่ว่ากันโดยหลักการนะ
แต่มหาดไทยนั้นสั่งได้เพราะมหาดไทยเป็นลูกน้องรัฐบาล
ก็มามีกรกตอ้าวแล้ว แล้วยังไงที่จะกลับไปใช้
ไปใช้ให้มหาดไทยมาคุมการเลือกตั้งนี่ก็เป็นข้อเสนอที่ประหลาด
เราต้องดูในหลักการสิครับอย่าไปเอาเรื่องตัวบุคคล
ดูในหลักการก่อน อ่าแล้วที่จะให้คสชมาคุมการเลือกตั้ง
แล้วสมมุติคราวหน้า เกิดมีพักการเมืองเข้ามาโวยวายว่า
ที่คอสชลงมายุ่งกับการเลือกตั้ง มหาดไทยมาคุมการเลือกตั้ง
แล้วเกิดการโกงขึ้นมาให้พักใดพักหนึ่งที่เป็น มีเครือข่ายกับทหาร
แล้วไปลิดรอนไปลังแก่พักที่อยู่ฝ่ายตรงกันข้ามกับทหาร
อ้าวก็จะมีเสียงนี้ขึ้นมาอีก อ้าวแล้วมันแล้วมันจะเป็นยังไงล่ะครับ
ฉะนั้นอยากจะฝากไปถึงสปท สนชหน่อยครับ
คิดอะไรก็คิดไปเถอะแต่คิดแบบให้คนที่มีสติสมประกอบหน่อย
อย่าไปคิดอะไรเพี้ยนๆนี่ดีนะ ที่กรรมการร่างเขาบอกว่าคิดก็คิดไปเถอะ
ดูแล้วจะผ่านยากไหมครับกฎหมายลูกทั้งหมดทั้งมวลนี้
เขาอันนี้อยู่ในช่วงที่เขาระดมความคิด แต่ผมเชื่อว่าพอเข้าสภา ค่ะ
ไม่เพี้ยนแบบนี้หรอก ต้องให้เป็นที่ยอมรับด้วยนะ
เห็นมีข้อเสนอมาทุกวันแต่ละเรื่องนี่ก็แต่ละวันก็ไม่เหมือนกันด้วย
ตอนนี้ก็ฟังฟังไปฟังฟังไปครับ

วันนี้ก็มาวิเคราะห์กับเรื่องของการเมืองกับประเด็นการจัดทำกฎหมายลูก